ก้าวเล็กๆแต่เป็นก้าวที่สำคัญนะครับ
ที่เรากำลังจะเดินหน้าบนเส้นทาง
ที่จะช่วยพี่น้องประชาชนสามารถ
กลับมาทำมาหาเลี้ยงตัวเองกันได้อีกครั้ง
นาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีเชิญที่หน้าจอทีวีฮะ
ก้าวเล็กเหมือนนิวอาร์มสตองที่ไปเหยียบดวงจันทร์

จะเข้าสู่การเปิดประเทศเป็นทางการแล้ว
แต่ว่ารอบนี้พูดไปถึงช่วงปีใหม่ฮะ

รัฐบาลประกาศไว้อยากจะเชิญลิซ่า

ไปมารอบนี้เขาปฏิเสธเรียบร้อยแล้วนะฮะ

ประกาศไว้ก่อนหน้านั้นแล้วว่ายังไงก็มาได้
สุดท้ายมันเป็นไปตามที่ทุกคนคาดคิดไว้

ว่าลิซ่าลิซ่ากับ

จะสามารถเดินทางมาบ้านเราประเทศไทย

เป็นใครนี่เบอร์หนึ่งของโลกนะฮะนักร้องโอเปล่าเบอร์หนึ่งของโลก
ทั้งสองคนนี้ได้รับการทาบทามแล้วและตีมูลค่าไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะมีค่าจ้าง
หนึ่งร้อย ล้านบาท เอามาจากไหน ขอคอรมอส่วนงานจัดอีเวนต์เดี๋ยวจะขอสปอนเซอร์
บรรดาเอกชนอีกทีล็อกคิวไว้เลยล็อกคิวสองคนนี้มาร่วมเขาดาวน์ที่ภูเก็ต
ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์บ้านเราประเทศไทยอลังการอย่างแน่นอนฮะไป
จะต้องออกจดหมงจดหมายให้บรรดาผู้ประกอบการหรือบริษัทต่างๆ ที่มันดัง ๆ อยากจะได้
ศิลปินของเขาไปแต่ งานนี้นี่คือการให้เกียรติ ค่ะ
พูดสาระสำคัญสั้นง่ายกูไม่ปล่อยให้ไป
อะไรนะจ๊ะ ทำไมพูดเพราะขนาดนี้ จบ
เขาล็อกคิวกันไว้ข้ามพบข้ามชาติมาหมดแล้วดาราศิลปินของเขา
แล้วอยู่ดีประเทศไทยจะมาแซงคิวคนอื่นได้ยังไง
คือแต่ผมมองจดหมายฉบับนี้ยังไงรู้ไหม ผมมองว่าเขาบอกว่า ใช่ไหมฮะ
หยุดลือกันได้แล้ว ที่ลือที่ประคมข่าวกันในประเทศไทย
ผมว่าเขาดูแล้วเขาก็คงไม่สบายใจเพราะเรา confirm แล้ว confirm อีก
ถูกล็อกเอาไว้เรียบร้อยแล้วขอบคุณนะจ๊ะ
ขอให้เข้าใจตรงกันนะจ๊ะจบตรงนี้เลยฮะ
ศิลปินพื้นบ้านศิลปิน สาขาต่างๆแขนงต่างๆทำไมเสียงมันเบาลง

มันก็คงจะไม่ใช่แบบอารมณ์แบบลิซ่าสักขนาดนั้นนะ
จะมีแขนงหนังตะลงหนังตะลุง
อะไรก็เดี๋ยวจะเชิญมาร่วมเขาดาวน์ปีใหม่

ตอนนี้มีการประกาศตามหาคนหายอยู่
หวังว่าวันนี้จะมีทัศนะจากท่าน
เพราะท่านเป็นคนสำคัญในการประกาศ
ว่าจะได้ลิซ่ามาอย่างแน่นอน
แล้วถึงขั้นประกาศว่าจะเซ็นสัญญากันด้วย

ทีนี้ถามลุงตู่หน่อยดีไหม
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี

แต่ก็รู้สึกเสียใจแล้วก็ผิดหวัง

แต่เห็นใจและเข้าใจ

ลิซ่าเนี่ยเขามีชื่อเสียงเป็นที่นิยมชมชอบ
เพราะฉะนั้นคิวเนี่ยก็แน่นเอียด

มนุษย์ธรรมดาเราก็เข้าใจอยู่แล้ว

คนเตรียมจองมาดูเยอะเพราะกำลังฮิต

กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาไปหารือ

โดยจะเชิญบุคคลที่มีชื่อเสียงระดับโลก

เชิญบุคคลที่มีชื่อเสียงระดับโลก
แล้วก็เป็นที่รู้จักมาร่วมงานแทนลิซ่านะคะ

เสนอให้เพิ่มการแสดงวัฒนธรรมห้าภาคเข้าไปด้วย
เพื่อต้องการดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

เพราะไทยมีศักยภาพด้านวัฒนธรรม
ก็ต้องนำพาประเทศไปข้างหน้าให้ได้
ท่ามกลางพระหุวัฒนธรรมของไทย
ที่คนทั่วโลกเขายอมรับแล้วก็นิยมชมชอบกัน
ทีนี้อีกหนึ่งคนเมื่อวานนี้ที่ออกมาพูดนะคะ
รองโฆษกรัฐบาลคุณไตรสุรีไตรสรณกุลนะคะ
บอกว่ารัฐบาลจะใช้ความพยายามอย่างเต็มที่

เพื่อที่จะให้ลิซ่ามาไทยให้ได้
แม้ว่าจะต้องเลื่อนเวลาออกไปในโอกาสอื่นก็ตาม
พี่เบิร์ตสงกรานทันไหม?
ผมว่าคิวเขาสงการก็น่าจะเลยไปแล้ว
สงกรานนะคะหรือโอกาสอื่นนะคะ
ที่ไม่ใช่เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
คือปีใหม่นี้ไม่ทันอยู่แล้วล้านเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้นะคะ

คุณไตรสุรีบอกว่าตอนนี้ท่านรัฐมนตรี

และจะมีการประชุมร่วมกับการท่องเที่ยว

เพื่อจะพยายามไปคว้าตัวลิซ่า

สักครั้งหนึ่งสักโอกาสหนึ่ง

งานนี้มาไม่ได้ยังไงก็ต้องเอามาให้ได้ใช่ไหมฮะ
บางคนแซวถึงขั้นว่าหมอไม่รับเย็บ
แตกเหรออ๋อ ค่ะฮะ
มาถึงอย่างที่น้องปุ้ยว่าแหละ

แล้วหลายคนถามว่าแล้วไปดิวยังไงอะนะฮะ

สรุปไอ้ที่ออกข่าวว่าคอนเฟิร์มมาแน่ไม่กี่วันก่อน

นี่ผมอ่านผมอ่านตามเพจนะผมไม่ได้พูดไม่สุภาพนะ
จากนั้นก็แชร์โพสต์ภาพที่มีข้อความว่า
เออแต่ก็ไม่รู้เขาจะว่างอีกหรือเปล่าเพราะหมดคิวหนังไปนะฮะ
เพราะเขาพูดถึงเมืองไทยเยอะเหลือเกินตอนนี้

นี่ถึงกลับไปหาข่าวเก่าอ่าน
จริงก็ไม่เก่ามากแค่สี่วันที่แล้วเอง
รัฐมนตรีเราเขาไปคอนเฟิร์มกับใครมาวะ
อันนี้คุณต้นหอม
เออมีวะทุกคนเลยนะฮะสงสัยคือสงสัยมากไง นะครับ ฮะ
คุณนวัดอิสระไกรศีลนะครับโพสต์ว่า
ติดต่อกันยังไงครับเขามีคิวงานอยู่แล้ว
หรือไม่ได้ติดต่อพูดกันไปเอง

ของเก่ง ขายของเฉยเลยวะพี่นวัด สุดยอดฮะเป็นการช่วงชิงพื้นที่ที่สุดยอดมาก
แต่ว่าแม่หญิงลีก็ขอช่วงชิงพื้นที่เหมือนกัน
แม่หญิงลีแห่งเมืองทิพย์ออกมาโพสต์บอกว่า
ไม่สามารถมาร่วมฉลองปีใหม่ที่ไทยได้
เพราะต้องวางแผนมีบุตรทันทีหลังแต่งงานแน่
เกาะกระแสเก่งแหละดูออก

สุดจริง นี่น่าเริ่มเข้ารูปเข้ารอยแล้วนะ

เชิญ ผู้มา ก่อนการสสพี่เต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์อืม

ขอทาบทามลิซ่าด้วยตัวพี่เต้เอง
หากทำไม่ได้ให้ไปคุยกับเขาก่อน
คุยกับพี่เต้ฮะมงคลกิจสุขสินธารานนท์
ในเมื่อรัฐบาลจะลงทุนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ สองร้อย ล้านจ้างลิซ่าเนี่ย
ผมว่าจ้างวงในประเทศไทยเนี่ยก็วงละประมาณเท่าไหร่เอง
ปกติราคากลางก็อยู่ประมาณแสนกว่าบาทใช่ป่ะ

แสนกว่าบาทเนี่ยเขาอาจจะคิดครึ่งราคาก็ได้นะครับ
เราจะสามารถจ้างได้ประมาณสัก สามพัน วงนะฮะ
ถ้าเขาคิดขึ้นราคาสมมุติถ้าเราจัดจุดละห้าล้านบาท
จุดละห้าล้านบาทก็สองร้อยล้านก็ได้สี่สิบจุดนะครับ
ในห้าล้านเนี่ยสามารถจ้างศิลปิน ด้วยได้ได้หลายคนเลย
ถ้ารัฐบาลไม่จัดนะครับ เดี๋ยวผมจัดเองก็ได้นะฮะ
แต่ขอให้สอบคอเขาอนุญาตให้คนมาดูกันเยอะนะฮะ
แต่ผมจะลงทุนเองเลยนะฮะสองสามล้านสี่ล้านนะฮะ
ระดมทุนกับเพื่อนนะฮะจัดคอนเสิร์ตนะฮะ
จัดคอนเสิร์ตเก็บค่าตั๋วแต่ไม่แพงมากนะครับ
จัดเองก็ได้นะฮะถ้ารัฐบาลไม่จัด
เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานเนี่ยลองลองถามน้องลิซ่าว่า
สมมุติถ้าพี่เต้จะจ้างเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับ
พี่เต้ไม่เอาค่าคอมมิชชั่นนะฮะ เอาแบบต้นทุนเลยนะฮะ
น้องลิซ่าเห็นว่าพี่ก็ยังหนุ่มเหมือนกันอย่าคิดราคาพี่แพงนะฮะ
เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศไทย
อีกอย่างลูกพี่ทุกคนก็เป็นแฟนคลับ

แต่พี่เต้อาสาพี่เต้ก็สอนในเรื่องของกระบวนการบริหารจัดการเงิน
ถ้ามีสองร้อยล้านไปจ้างนักดนตรีนักนักร้องอะได้เป็นพันคนเลย อืม
แต่หากยังยื้อยุดอยากจะเอาลิซ่ามา
พี่เต้ก็อาสาเดี๋ยวจะเชิญลิซ่าด้วยตัวพี่เต้เอง

นี่คือผู้มาก่อนการไม่ใช่ลิตา
พี่เต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์
แต่อีกคนนึงห้ามพลาดฮะพี่เอ๋สสพี่เอ๋ปารีนาไกรคุป
พี่เอ๋โพสต์ไว้ใน Facebook ขอบคุณ ขอบคุณ วาย จี Entertainment จริงๆ พี่ปรินาพี่เอ๋เนี่ยรักลิซ่าอยู่แล้วแต่ไว้โอกาสหน้านะ ส่วนโอเปร่า

ขอเป็นใครขอเป็นพี่ตูนบอดี้แลม

เอาอย่างนี้พี่เอ๋ขอเชียร์ด้วยก็แล้วกันนะฮะ

ลิซ่าไม่มาเอาพี่ตูนบอดี้แลม
ปู่จานลองไมค์ก็ได้เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมนับถอยหลังอีกสามวันเท่านั้น
พฤศจิกายนบ้านเราจะเปิดประเทศแล้ว